คือไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะกรกตจังหวัดได้ทำงานแล้วนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยร้องเรียนมาบอกว่ามีอดีตนายทหารคนหนึ่งค่ะ
ตระเวนแจกเงินซื้อเสียงกับชาวบ้านหัวละห้าร้อยบาท
แล้วปรากฏว่าไปจับกุมได้พร้อมกับเงินของกลาง
เจ้าตัวยอมรับสารภาพนะคะว่าตระเวนแจกเงินซื้อเสียงให้กับชาวบ้านจริง
คุณจะได้ค่าจ้างหัวละห้าสิบบาท พันหัวคูณห้าสิบก็เอาไปสิ

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กรกตจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีนะคะ
ไปร่วมกันจับกลุ่ม ผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่าร้อยตรีปัญญากรผู้ระหงอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
เป็นอดีตทหารเขาตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ
แจกเงินให้กับชาวบ้านในหมู่บ้านเกื้อการหมู่ที่ห้า
ตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
คนก่อเหตุร้อยตรีปัญญากรให้การยอมรับสารภาพบอกว่า
ได้รับการจ้างวานจากร้อยตรีนายหนึ่งเป็นรุ่นพี่นั่นแหละ
ที่เคยเป็นทหารด้วยกันแล้วก็เป็นอสมประจำหมู่บ้าน
ให้นำเงินไปแจกชาวบ้านคนละห้าร้อยบาท
เพื่อให้ลงคะแนนให้กับผู้สมัครนายกอบจคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ไปแจกมาแล้วด้วย ยี่สิบ คนค่ะ
เขาจะได้ค่าจ้างค่าที่เอาเงินไปแจกให้กับชาวบ้านหัวละห้าร้อยเนี่ย
ร้อยตรีคนนี้ร้อยตรีปัญญากรจะได้ห้าสิบบาท
เจ้าหน้าที่กรกตจังหวัดกาญจนบุรีบอกว่าการจับกลุ่มครั้งนี้นะ
เนื่องจากว่าชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสมา
ขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะที่ช่วยกันเป็นตาสับปะรดเป็นหูเป็นตาค่ะ
ชาวบ้านแจ้งเบาะแสมาบอกว่ามีคนมาแจก
เงินซื้อเสียงเลือกตั้งแล้วก็สุดท้ายจับกุมได้นะคะ
มีการนำเงินของกลาง หนึ่งพันห้าร้อย บาทมามอบให้ด้วยค่ะ
ซึ่งถือว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างชัดเจน
ก็เลยเดี๋ยวต้องประสานตำรวจร่วมกันจับกลุ่มตัว
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ